คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของนกพิราบที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ

อังกฤษเองก็เจอกับปัญหานี้เช่นกัน
โดยที่อังกฤษได้ใช้ไอเดียด้วยการใช้งานสัตว์นักล่าอย่างเหี่ยว

ใจกลางกรุงลอนดอนของอังกฤษ
หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเหยี่ยวหลงป่า
แต่ในความเป็นจริงมันเป็นลูกจ้างของสถานีรถไฟแห่งนี้
หน้าที่ของมันคือการเฝ้าประจำการเพื่อไล่นกพิราบ
มักเข้ามากวนใจผู้โดยสารในสถานี
โดยการทำหน้าที่ของเหยียวตัวนี้จะถูกควบคุมอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เหยียวทำอะไรนกพิราบรุนแรง
กว่าการไล่ออกจากพื้นที่
เพราะเป็นกลไกธรรมชาติที่ไม่ทารุณสัตว์
ดีกว่าการติดตั้งตาข่ายจับนกพิราบ
อาจดูไร้มนุษยธรรมที่ต้องได้เห็นนกติดอยู่ในนั้น

กลางสถานีรถไฟที่คนพลุกพลาด
กลายเป็นภาพที่แปลกตาแบบนี้
ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น
เมื่อไหร่ก็ตามที่เหี่ยวบินเหนือสถานี
จะมีผู้คนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป
บางคนก็อาจตกใจเล็กน้อยที่มีเหยี่ยวอยู่ในนี้
มันจึงกลายเป็นภาพสนุกที่เกิดขึ้นในสถานี
แต่เธอก็เชื่อว่าการทำงานของเหยี่ยว
ถึงเวลาต้องปรับปรุงแล้ว
เพราะดูเหมือนนกพิราบจะรู้ทัน
เข้าไปป่วนภายในสถานี
ในวันที่มันไม่มาทำงานเสมอ
หลังเลิกงานเบลพาเหี่ยวของเขากลับบ้าน

ที่นั่นมีเพื่อนอีกสองตัวที่ทำหน้าที่เดียวกัน
ตามจุดสำคัญอื่นในลอนดอน
ประสบปัญหานกพิราบเหมือนกัน
ในตอนนี้พวกมันกำลังกลายเป็นฮีโร่
จัดการปัญหานกพิราบกวนใจ
พร้อมกับการกลายเป็นพระเอก

หาเหยื่อพวกนี้ตามสถานที่ต่างเป็นประจำ